คือแม่ค้าขายลูกชิ้นไปซื้ออาหาร
แปรรูปที่ร้านร้านหนึ่งจากแม่ค้าคนหนึ่ง

แล้วตัวเองก็ไปนั่งขายของหน้าตาเฉยนะครับ

จะจ่ายไม่จ่ายเออมองซ้ายมองขวาก่อน

ตอนแรกเหมือนจะหยิบอีกถุงนึงแต่เห็นคนเยอะไม่เอาดีกว่า

แล้วก็หนีไปหน้าตาเฉยครับ
นะคุณผู้ชมเจ้าของร้าน
เขารู้ว่าของหายทนไม่ไหว

เพื่อให้ทางร้านค้าเองก็ต้องระวังตัวกันด้วย

ตั้งรางวัลใครแจ้งบ่อแสได้

รวมทั้งไปแจ้งความแล้วที่สพสิงห์บุรีครับนะฮะ
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปไม่นาน

คนที่ขโมยเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นกับไก่ย่าง
อยู่ในเขตตำบลโรงช้างอำเภอพรมบุรี

คือนางสาวชะมรินพรมากศรี

หน้าชุดก็เนี่ยฮะชุดเดียวกันด้วย
ยอมรับว่าขโมยจริงที่เอามาก็มีลูกชิ้น

ขโมยจากร้านเจ๊หม่องอาหารแปรรูปมา
ตั้งแต่วันที่สามสิบมกราคม

อยู่ในเพลิงเนี่ยฮะก็หาเช้ากินข้ามกันไป

แป๊บนึงมีเจ้าทุกข์อีกคนนึงโผล่ไปชี้ตัว
นี่คนนี้มาขโมยของของฉันเหมือนกันนะ

พอดิฉันเผลอเอาเงินในกระเป๋าไปห้า

ตำรวจก็เลยส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ใครเคยถูกผู้หญิงคนนี้ขโมยทรัพย์สิน
ก็ลองไปแจ้งความเพิ่มเติมได้ครับ